ส่วนความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับจะเตะวันอาทิตย์นี้ล่าสุดครับ
ก็มีการประชุมทีมแล้วก็ชี้ถึงจุดบกพร่องของทีมไทยในเกมอุ่นเครื่องกับโอมานครับ
ก็เป็นการวิเคราะห์เกมออกมานะครับโดยรวมแล้วก็ให้นักเตะได้นั่งดู
วีดีโอที่มีการตัดต่อออกมาครับตามข้อที่มีการตั้งการตั้งการสังเกตเอาไว้นะครับว่า
จุดนี้เป็นการต่อบอลที่สวยตามที่ซ้อมมาแล้วทำได้จุดไหนที่ยังทำไม่ได้
การยืนโซนยืนพื้นที่เป็นอย่างไรนะครับนักเตะก็นั่งดูกันแล้ว
มิรวรรณรายวัชนั้นก็จี้จุดเลยครับ
ก็ใช้เวลานะครับพูดคุยกันนานพอสมควร
แล้วก็ต่อด้วยการเข้าฟิตเน็ตรักษาสภาพร่างกายประมาณหนึ่งชั่วโมง
รายวัชก็บอกนะครับว่าเขาผิดหวังในแง่ผลการแข่งขันที่แพ้ให้กับโอมาน
แต่ว่าโดยรวมถือว่าได้ประโยชน์พอสมควร
เพราะว่ามีโอกาสได้ทดลองทีมเป็นครั้งสุดท้าย

จังหวะทุกคนทำได้ดีแล้วก็ประทับใจ

ลุ้นประตูจะแจ้ง สองถึงสาม ครั้ง
ซึ่งมาจากรูปแบบที่ซ้อมกันมาในการทำเกมลุก
ที่จุดบกพร่องก็ชี้ให้ทุกคนเห็นแล้วว่ามีอะไรบ้าง
จากนี้จะลืมเกมที่ผ่านมาให้หมดเพื่อโฟกัสในการพบกับอินเดีย
และจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเริ่มต้นทวนาเมนต์ด้วยผลการแข่งขันที่ดีให้ได้
ที่สองเจอกับบาเรนนะครับสิบมกราคมเวลาหกโมงเย็น
ช่วงนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬาน่าสนใจในรอบโลกกันครับ